สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีคุณชิสาสวัสดีคุณชนะด้วยนะครับ
วันนี้สะบัดทั่วไทยไปกับจูด้งจะพาไปบุกสวนตาลเมืองเพชรไปตามติดชีวิตชาวสวนตาลตะโนดกันครับ
แล้วไปดูสิว่าการปีนต้นตาลมันจะยากหรือง่ายและหวาดเสียวขนาดไหนไปครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กับพี่อำนาจแล้วนะครับ เจ้าของสวนตาลลุงถนอมแล้วนะครับ ครับผม
ต้นตาลเนี่ยลูกเขาเนี่ยเราจะดูได้ยังไงว่าเอ๊ะลูกไหนเก็บได้เก็บไม่ได้ครับ
เเราจะดูจากลักษณะที่หมวกของลูกพอมันยืดออกมานะครับ
มันก็จะมีขอบขาวๆแบบนี้แต่ถ้ามันยืดจนสุดไม่มีขอบเลยก็อย่าไปตัด
น้ำตาลสดเขาก็จะตัดจาก ตัวอะไรครับ
น้ำตาลสดเขาตัดจากช่อดอกที่เขาเรียกงวงตาล
ตัวท่อนไม้อันนี้ครับต้นไผ่นี้เขาเรียกว่าอะไรฮะ
มันเป็นบันไดสำหรับขึ้นเขาเรียกไม้พระองค์
คุณผู้ชมครับไหนเราก็บุกมาทั้งทีแล้ว
แหมอยากที่จะขึ้นไปข้างบนแล้วสิ
งั้นให้พี่อำนาจสอนหน่อยแล้วกันนะครับ

พอผมบอกพี่อำนาจว่าอยากลองปีนต้นตานดูบ้าง
พี่อำนาจก็รีบย้ายไม้พระองค์มาให้
พี่เขาเลือกต้นที่ดูปีนง่ายให้เลยนะครับ
แต่ว่าโอ้โหจะง่ายจริงหรือไม่
ไปลองกันเลยครับ

เขาก็จะใช้เชือกอันนี้นะครับ

แต่อันนี้เอาไว้สำหรับมัดไม้พระองค์ติดกับต้นตาล
เพื่อเวลาเราขึ้นมันจะไม่ได้หงายหลังลงมา
คุณผู้ชมนี่แค่มัดป่องแรก
ผมก็ว่าเสียวมากแล้วนะครับ

มาคุณผู้ชมเดี๋ยวลองสักตั้งแล้วกัน

เอาวะ คุณผู้ชมครับผมคงขึ้นได้แค่นี้นะครับ

แค่อยู่ตรงนี้ขาก็เริ่มสั่นแล้วนะครับ

ขึ้นต่อแล้วกันนะครับโอ้ย

เอาล่ะหลังจากที่เก็บลูกตาลงมาแล้ว
เรามาดูลูกตาลกันสักหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมอ่าครับผม

จะสังเกตว่าลูกมันยืดออก

อันนี้พอดีแต่ลูกปลายเหลือนิดเดียว
อาจจะทำท่าแข่งไปประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ลูก
ชึบ ครับออกมาแล้วโอ้อ่า
และนี่คือการกินเทคนิคแบบพื้นบ้าน

กัดและดูดน้ำข้างในทั้งเปลือกแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม

นอกจากลูกตาลสดแล้ว
อีกหนึ่งทีเด็ดของสวนตาลุงถนอม
นั่นก็คือน้ำตาลสดครับ
กว่าจะมานำมารับประทานได้เนี่ยต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้างครับ
เราก็เก็บน้ำตาลสดก็มาเทใส่กระทะ

ทีนี้พอต้มจนได้ที่เราก็ตักออกมานะครับ

อันนี้มันเป็นการกรองครั้งสุดท้าย
เผื่อมีเศษเล็กเศษน้อยตกลงไป

กินแบบสดๆครับคุณผู้ชมครับครับเออ เป็นไงรสชาติพอ
หอมกลมกล่อมแล้วก็กลิ่นนี่เตะจมูกมากเลยนะครับครับผม
วันนี้จุใจแล้วก็แน่นท้องด้วยนะครับ
ได้ลองอะไรใหม่ทั้งการปีนต้นตาล
ลูกตาลสดและน้ำตาลสดจากเตา
แต่เรื่องของตาลตะโนดเมืองเพชรยังไม่จบนะครับ

จะขาดน้ำตาลตะโนดกับขนมตาลไปได้ยังไง
ตอนหน้ามาติดตามกันต่อครับกับสบัดทั่วไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผม
แชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์

ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ